อีกหนึ่งเรื่องต้องแสดงความยินดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงปรบมือหน่อยค่ะ
พี่ตู่พบทรกับภรรยาสาวคนสวยนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะ
ทายาทของทั้งคู่ก็ได้ออกมาลืมตาดูโลกอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
เป็นลูกสาวลูกสาวคนแรกเนี่ยคือต้องผ่าคลอดก่อนกำหนดร่วมสัปดาห์เลยคุณ
เพราะว่าเกิดภาวะตกเลือดแล้วก็มีโรคเกาะตับ
ซึ่งหลังจากการที่ได้ผ่าคลอดก็ผ่านไปอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็เลยมาแถลงข่าวเปิดใจถึงความรู้สึกกับการคลอดลูกคนแรกค่ะ
เหมือนของนุชเป็นรกเกาะต่ำแล้วพอดีวันนั้นโชคดีที่หมอสั่งให้มาแอดมิทที่นี่พอดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมี
ภาวะตกเลือดก่อนกำหนดค่ะก็เลย ต้องผ่าเลยกลัวมากเลยค่ะ เพราะแบบ ร้องไห้ ใช่กลัวหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน คือถ้าสมมุติว่าเลือดมันไหลเยอะ เอ่อเยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อ๋อนี่คนนี้ร้องไห้ เลย อืม
ก็อาจจะแบบเหมือนทำให้ต้องเสียมดลูกไป
พอไปดูลูกหมอบอกว่า ลูกจะต้องให้ช่วยหายใจก่อนเพราะว่ามีน้ำคร่ำในปอดเยอะฮะ
แล้วก็ต้องอยู่ในนี้สักพักหนึ่งอย่างน้อย สามถึงห้า วัน

แต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วนะคะ
สำหรับลูกสาวของพี่ตู่เนี่ยชื่อว่าน้องละริสาน่ารัก
ชื่อเล่นคือน้อง ริสานั่นเองนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าโตขึ้นมาจะหน้าเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่นะ
เพราะว่าหน้าตาดีทั้งคู่เลยบ้านนี้

ออกจากตู้อบแล้วจะนำมาให้พี่สื่อมวลชนได้ยนต์โฉมกันเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะคุณผู้ชมยังไงก็แสดงความยินดีด้วย